ช่วงนี้มาดูเรื่องของสภาพอากาศนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้นะคะ
จะได้เห็นเหมือยขาบเป็นครั้งแรกของฤดูหนาวปีนี้นะคะ และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
เป็นวันที่สองแล้วนะคะที่ประชาชนได้ชื่นชมความงามของเหมือยขาบ
หลังจากที่อุณหภูมิลดเหลือศูนย์องศาเซลเซียสค่ะ สภาพอากาศตามยอดดอยในจังหวัดเชียงใหม่
ยังคงมีความหนาวเย็นนะคะอุณหภูมิต่ำกว่าสิบองศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนที่ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองเช้าวันนี้ อุณหภูมิลดเหลือ ศูนย์ องศาเซลเซียส
ทำให้ยอดย่ามีอุณหภูมิติดลบนะคะจนเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือเหมยขาบ
ตั้งแต่ทางขึ้นยอดดอยอินทนนท์จากจุดชมวิวกิ่วแม่ปาน กิโลเมตรที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด
ทำให้ยอดย่าสองข้างทางขาวโพลนเต็มไปด้วยเหมยขาบเป็นวันที่สองค่ะ
นักท่องเที่ยวที่แห่กันขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวถือว่าไม่ผิดหวังนะคะ
ชมทั้งแสงอาทิตย์แรกของวันใหม่และทะเลหมอกล้อมรอบพระมหาธาตุนพเมธนีดล
และพระมหาธาตุนพพลภูมิสิริก่อนถึงทางขึ้นยอดดอยอินทนนท์อย่างสวยงามค่ะ
นายวุฒิพงศ์ดงคำฟูหัวหน้าหน่วยงานอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์กล่าวว่า
ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลและอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่นะคะ
เนื่องจากนักท่องเที่ยวตื่นกันมาตั้งแต่ตีห้าพากันขึ้นดอยไปเที่ยวชมและสัมผัสอากาศหนาวเป็นจำนวนมาก
หลังจากที่เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งติดต่อกันสองวันค่ะ